น่ารักคลิปแรกเนี่ยเป็นความน่ารักของคู่พ่อลูก
คุณพ่อเนี่ยเขากินแมลงทอดโชว์ลูกชายนิดนึง
แต่ว่าไปดูปฏิกิริยาว่าเอ๊ะลูกชายเขาจะทำอะไรคะ
เหลือว่า
ทำไมต้องอ้วกด้วยอะพ่อกินลูกไม่ได้กิน

ตลอดคลิปยาวเหมือนกันนะคะคลิปนี้

คือไม่แน่ใจว่าจะเพลย์ให้คุณผู้ชมดูจนจบหลูปหรือเปล่านะคะ

ก็ออกมาเป็นใส่น้ำเลยทีเดียวจากปากของนี่ไง

จริงเลยอะสงสารคุณผู้ชม
อยู่ดีไม่ว่าดีนะต้องทำความสะอาดรถเนาะพ่อเนาะ
ใช่นะคะก็เป็นโมเมนต์น่ารักเลยค่ะ
ของคุณพ่อแล้วก็ลูกชายตัวน้อยนะคะ
นั่งอยู่ในรถยนต์คุณพ่อโชว์กินแมลงทอดอย่างอร่อย
แต่ลูกชายตัวน้อยที่นั่งข้างนี่ก็หน้าภาวะใช่นะคะ
พ่อกินอะไรอะไม่เอาไม่เอา
อย่างนี้นะคะก็ท่าทางขยะแขยงผอืดผอม
ร้องไห้แล้วก็อ้วกใส่รถซะเลยนะคะประชดพ่อนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ผ่านผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ชื่อว่าพ่อลูกอ่อนตลอดเลิฟนะคะ
ระบุข้อความว่าถึงกับอ้วกเลยหรือลูก

ซึ่งล่าสุดก็หลังจากโพสต์คลิปไปแค่ สาม วันนะคะ
มีผู้เข้าชมกว่า สอง ล้านครั้ง แชร์ไปมากกว่า หกหมื่น ครั้ง
แล้วก็มีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นมุมน่ารักของพ่อกับลูก
อยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยก็มักจะเกิดเรื่องสนุกขำขัน

โอ้โหพ่อทำอะไรกับลูกลูกชายฉัน
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะ ติดต่อไปยังคุณพ่อที่อยู่ในคลิป
ชื่อว่านายพาคุณทวีพัทรสิน
ก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยตัวเองไม่ได้แกล้งลูกนะคะ
แต่ว่าแค่นั่งกินแมลงทอดกับข้าวเหนียวอยู่ในรถ
แล้วก็ไม่คิดว่าน้องบูรินเนี่ยลูกชายวัยสองขวบ
จะรู้สึกสะอิดสะเอียนแล้วก็อ้วกใส่
เพราะปกติน้องบุรินจะไม่ค่อยกลัวอะไรอยู่แล้ว

แต่คราวนี้ก็ไม่รู้ถึงขั้นไหนนะคะ
ทำไมแกล้งลูกตลอดเลย นั่นสิ

รักทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูกด้วยนะคะ
น้องบุรินนี่เป็นเน็ตไอดอลคนต่อไปได้ไม่ยาก